ดูกันต่อนะคะกับความรักของหนุ่มคนนี้ค่ะ
เพิ่งบอกข่าวดีว่าเตรียมจะแต่งงานกับแฟนสาวคนนี้นะคะ

ไม่ใช่ค่ะอ๋อพี่แจ๊คก็สวยค่ะ
ซึ่งนะคะล่าสุดอย่างที่ทราบกันไปนะคะกับกรณีของโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ
เจ้าตัวนะคะบอกว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะไปดูสถานที่นะคะ

แต่ปรากฏว่าเจอพิษโควิดสิบเก้าระบาดเสียก่อน
จึงทำให้พับแผนนี้ไปก่อนนะคะ
แต่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนั้นไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ

ก็ตอนแรกเรามองว่า สามถึงห้า ปี แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเร็วขึ้น
ก็ความจริงแพลนว่าปีนี้จะอยากจะบินไปดูสถานที่ที่เยอรมันกัน
พอดีมันมีประสาทที่ผมไปเที่ยวแล้วเราชอบประสาทนั้น

แต่ว่าตอนนี้มีสถานการณ์เรื่องไวรัสโควิด
เก้า เราก็ดูว่าอาจจะต้องเลื่อนก่อน
งานแต่งเนี่ยเรายังไม่ได้ plan แต่เรา plan ว่าโอเคเราจะบินไปดูปราสาทกัน
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าประสาทเขาจะให้เราใช้สถานที่เขาได้หรือเปล่า

แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ของเขาเองแล้วคุณพ่อคุณแม่ของเราเอง
ก็ผู้ใหญ่อยากให้เราจัดการเรื่องงานแต่งงานตั้ง
ตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วแล้วอย่าคิดว่าก็มีโอกาส
มีโอกาสเป็นไปได้ครับปลายปีนี้หรือว่าปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แฟนของพี่เอสเนี่ยเขาเป็นแบบ ว่าเทรนเนอร์ สวย หุ่นดีนะ คะอะไม่เป็นไร ค่ะก็รอกันต่อไปเนาะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อหุ่น ดี สวย อืม ใช่แล้ว ค่ะติดตามกันได้เดี๋ยวเมื่อไหร่มีข่าวดีเดี๋ยวเมื่อนั้นก็จะมาประกาศบอกกันก็